สวัสดีค่ะ อยู่กับพิมพ์ขวัญบุญจิตพิมลนะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมาเปิดบ้านให้ดูค่ะ ข้างในนะคะจะมีโซนอะไรยังไง มีอะไรเด็ดๆบ้าง ตามพิมพ์เข้ามาเลยค่ะ
แตนเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์ก็อยู่ที่ห้องโถงค่ะ
เวลาที่มีแขกมาคุยหรือประชุมอะไรนะคะ

ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแบบแบบเฟอร์นิเจอร์แบบหลุยนะคะ

คือเน้นสไตล์นี้ส่วนเก้าอี้เนี่ยก็เป็นเก้าอี้ใหญ่ๆเลยนั่งสบายมากเลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งฟังเวลาเล่นเปียโน
ก็น้องชายพิมเขาก็จะเล่นเป็นตีกลองเขาชอบตีกลอง
ส่วนตัวพิมเองก็จะมีตีขิมแล้วก็มีเปียโนนะคะ
ก็จะเล่นเป็นบางครั้งบางคราวเวลาว่างก็จะมานั่งคุยกันเล่นตรงนี้ด้วยกันนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นค่ะ ห้องต่อไปค่ะ
มาดูกันนะคะว่าเป็นห้องอะไร
เชิญเลยค่ะ ทางนี้นะคะก็คือห้องออกกำลังกายนั่นเอง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนข้างบนกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยสังเกตไหม
ว่ามีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วย
คือพิมเองนะคะเป็นคนที่รักหมามากๆเลย
เป็นสัตว์ที่ชอบมากที่สุดเลย
แต่ว่าเลี้ยงของจริงไม่ได้เนื่องจากว่ามีสมาชิกในครอบครัว
ที่เขาแพ้ฝุ่นไงคะแพ้ฝุ่นแล้วก็แพ้ขนหมา
พิมก็เลยเอาตัวนี้มาเลี้ยงแล้วกัน
ในเมื่อเราไม่แพ้แต่เรารักหมาอยากเลี้ยงมาก
ของปลอมก็ยังดีอะ
งั้นตอนนี้นะคะ เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ

ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะคะ
ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้องแรกของชั้นสอง

ห้องพระนี้นะคะพิมพ์กับคุณแม่นะคะก่อนนอนนะคะ
ก็จะมีเวลามานั่งสวดมนต์นะคะ
ก็จะมีหนังสือสวดมนต์นะคะ ประมาณ สองถึงสาม เล่มก็นั่งสวด
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนห้องนอน
ค่ะ อ่าเข้ามาแล้ว

อันนี้นะคะคือห้องนอนของพิมเองค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องของคุณแม่นะคะ

แล้วก็ห้องนู้นนะคะจะเป็นห้องน้องชายค่ะทางนู้น
แล้วก็ตรงนี้นะคะห้องนอนคุณเอ เป็นแตน

ไม่รู้ว่าดีไซน์จะ ตรงคอนเซ็ปต์ข้างล่างหรือเปล่านะคะ
ก็เป็นขาวๆ เพราะเป็นคนชอบสีขาว
แล้วก็นี่นะคะจริงๆคนสะสมตุ๊กตา
แต่เนื่องด้วยว่าบางทีอาจจะเก็บฝุ่นนะคะ

ก็อาจจะเก็บไว้เฉพาะตัวที่เราชอบจ
ริงๆ อย่างเช่นอะตัวเนี้ยเป็นคนชอบกระต่าย
เป็นชอบคนชอบกระต่ายกับแมวแล้วก็หมา

อย่างน้อยกระต่ายตัวเนี้ยมันก็หูตกเหมือนเราตอนเราเศร้าอะ
แล้วก็นั่งมองหน้ามันตอนที่เราแบบท้อแท้อะไรเงี้ย

ส่วนตัวนี้นะคะสำคัญมากเลย
เพราะว่าตัวเนี้ยอยู่กับพิมมาหลายปีมาก

เพราะว่าหาตัวเนี้ยไม่เคยซักเลยค่ะ เพราะว่ามัน
มีกลิ่นเฉพาะตัวของมันที่มันเป็นแบบ

ก็ไว้ดม หรือไว้จับเล่นอย่างเงี้ย
สบายมากก็หลับไปเลยทั้งคืน
Deep Sleep มากตัวเนี้ยสามารถมาก

แต่ส่วนของพิมเองนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่พิมใช้อยู่
เพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายค่ะใช้อะไรนิดนึงก็แพ้
ก็เลย ผลิตครีมของตัวเองขึ้นมาเลย แล้วก็ทำขายด้วย
ก็โอเคนะคะ ใช้แล้วไม่แพ้ดี

ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้
ตู้ใสค่ะ ก็คือจะมีที่ที่พิมเก็บพวกกระเป๋าของพิมนะคะ
ที่พิมใช้ประจำแต่ส่วนที่สะสมจริงๆอาจจะอยู่ห้องแม่นะคะ
คือสะสมกับคุณแม่ก็อันนี้ก็จะเป็นใบที่ใช้ประจำนะคะ
ก็มี Hermes รุ่นนี้ สีนี้แล้วก็สีนี้นะคะ
คือพิมพ์เนี่ยแต่จริงๆชอบใช้ลินดี้มากสุด
เพราะว่ามันมันถือง่ายเก็บของได้เยอะแล้วก็ใช้ได้จริง
ก็พิมก็จะใช้อันนี้ส่วนใหญ่ สามใบหลัก
นี่นะคะเป็นสีที่เข้ากันได้กับทุกชุดเลย
อันเนี้ยเพราะว่าแบบว่าเวลาเราถือไปเนี่ย
คือแล้วไม่ว่าเราใส่ชุดสีไหนอะใส่ชุดสีชมพูเงี้ย
อันนี้ก็เข้าได้ หรือไปงานไปอะไร อันนี้คือเข้าได้หมด
เพราะว่าปกติไม่ค่อยมีเวลาเปลี่ยนกระเป๋าบ่อย ก็เลยจะแบบใช้สีเรียบ
ทางนี้นะคะก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่า
ตรงนี้ก็จะมีกระจกทุกบานเลย เพราะเวลาที่พิมแต่งตัวนะคะ
เราจะได้เห็นตัวเองทั้งหมดเลยว่าเราแต่งตัวแล้วเข้าชุดกันหรือเปล่า
เป็นหมวกโปรดของพิมเลยค่ะ นี่นะคะ
อย่างนี้นะคะ พอใส่ปุ๊บแล้วเนี่ยก็เข้ากับชุดได้เกือบทุกชุดเลยนะคะ
โดยเฉพาะสีดำเนี่ยเข้าได้กับทุกชุดอยู่แล้ว เป็นไงคะ?
ตรงนี้นะคะก็เป็นข้างหลังของบ้านพิมนะ
คะทางนี้นะคะก็เป็นบ้านของคุณตาคุณยายแล้วก็คุณน้าพิมนะคะ
กันเพราะตรงนี้นะคะ เวลาที่จะมีงานเลี้ยงเช่นงานวันเกิดคุณตาหรือคุณยายนะคะ
เขาก็จะมีคาราโอเกะ มีบุฟเฟ่ต์มีสั่งมาจากร้านบัวส่วนใหญ่
ก็จะมาแบบว่ามีมานั่งทานข้าวด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะ
จัดงานปีใหม่หรือวันแม่ก็จัดตรงนี้หมดเลย